ผู้ชายคนหนึ่งค่ะคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
คืนวันหนึ่งไปรับประทานอาหาร
หลังจากนั้นไปเจอหญิงที่ตัวเองคุยด้วยเนี่ย

แต่เพื่อนในกลุ่มดันมีผู้ชายอยู่ด้วย
เกิดความหึงหวงเข้าไปเคลียร์นะคะ
หลังจากนั้นเอาปืนที่ตัวเองพกมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาที่ร้านอาหาร

สิ่งที่เข้าไปพบคือนายชาญชัยเจ้า

ทับร่างนางสาววันนิไล
อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวสปลาว

ยิงไปที่โรงพยาบาลแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
สอบถามเพื่อนเพื่อนของฝั่งผู้หญิงนะคะ
ของนางสาววันนี้ไลหนึ่งในผู้ตายให้การว่าประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
นายกิติวัฒน์และเพื่อนประมาณสี่ถึงห้าคน
มานั่งดื่มกินกันที่ร้านอาหารจุดเกิดเหตุ
จากนั้นพวกเธอค่ะมาพร้อมกับนายธนาชัย

เดินทางไปกินข้าวเหมือนกันร้านเดียวกัน
จากนั้นไม่นานนางสาววันนิไลแฟนของมือยิง
ตามมาสมทบพอเห็นเท่านั้นแหละ
นายกิติวัฒน์มือยิงไม่พอใจค่ะ
ไม่พอใจที่แฟนของตัวเองมานั่งกินข้าวกับเพื่อน
และในกลุ่มเพื่อนมีผู้ชายด้วย
ก็เลยเข้าไปหาเรื่องเพื่อนก่อนเพื่อนที่ชื่อนายธนาชัยก่อน
หาเรื่องชกต่อยกันทำให้เจ้าของร้านเข้ามาห้ามปราม
แล้วก็ขอให้นายกิติวัฒน์แยกกลับบ้านไป
เขากลับบ้านนะคะแต่กลับไปครึ่งชั่วโมง

เจ้าของร้านเห็นแบบนั้นรีบวิ่งออกไปเลย
พยายามจะไปห้ามกลัวจะมีเรื่องกันกลัวจะบานปลาย
แต่นายกิติวัฒน์ไม่พอใจชักปืนจุดสามแปด

จากนั้นวิ่งไล่ตามไปยิงแฟนของตัวเองค่ะ
นางสาววันนิไลเนี่ยเสียชีวิตเลย
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันเจาะขมับตัวเอง
ยิงตัวตายหนีความผิด
ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากนายธนาชัย
ซึ่งเป็นเพื่อนของกลุ่มผู้ตายเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวที่อยู่ในกลุ่ม
บอกว่าพาสาวมานั่งกินข้าวที่ร้านแห่งนี้
ก็ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่านั่งทานข้าวกันอยู่ดีค่ะ
นายกิติวัฒน์เข้ามาทำร้ายเลย

แต่คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวง
ส่วนวินาทีที่นางสาววันนิลัยถูกยิง
เขาไม่เห็นนะคะเพราะว่าช่วงเกิดเหตุมันชุนละมุน

โดยไม่รู้ว่าเพื่อนถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ได้ยินเพียงเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเท่านั้นเองค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่เกิดจากความหึงโหดค่ะ